คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวที่น่าสงสารจริงค่ะ
น้องแมนยูนะคะอายุเก้าขวบ
คือน้องเนี่ยตาซ้ายบอดนะคะตั้งแต่อายุห้าขวบ
เพราะว่าตอนนั้นโดนคนยิงหนังสติ๊กใส่ตา
แล้วก็มาโอ้โหเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงมาเจอกับอุบัติเหตุนะคะ
แขนซ้ายขาดนะคะ
เนี่ยเพราะว่าซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์พี่ไปซื้อกับข้าวให้แม่
แล้วครอบครัวก็มีฐานะยากจนนะคะ

ต้องขออนุญาตเบลอภาพนะคะให้ดูชัดไม่ได้
นี่คือรั้วประตูเหล็กสีแดงเนี่ยค่ะคือแขนของน้อง

น้องแมนยูคือเด็กชายธีรศักดิ์วัญชัยอายุแค่เก้าขวบ
เรื่องราวนี้ค่ะถูกโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวของนางสาว
กิริตากรมรครองเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ก็คือเธอโพสต์เรื่องนี้เอาไว้นะคะ
บอกว่าควรทำยังไงหน่วยงานไหนช่วยได้
ค่าใช้จ่ายณปัจจุบัน หนึ่งแสนห้าพัน บาท
อุบัติเหตุต้องจ่ายเองหมดพรบขาดแม่ตาบอดพ่อหูหนวก
น้องเองก็ตาบอดข้างซ้ายแล้วมาแขนขาดอีก
คนโพสต์เขาก็อยู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่จังหวัดเลย
เธอก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่โมงเย็นสองตุลาคมค่ะ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยน้องแมนยูขอเงินแม่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท

ก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของพี่ชายนะคะ
ก็มีลูกพี่ลูกน้องอายุสี่ขวบซ้อนอยู่ด้านหน้า
น้องแมนยูซ้อนอยู่ด้านท้าย
พอไปถึงสามแยกค่ะสามแยกบ้านนาดินดำ
รถเก๋งคันหน้าเบรกกระทันหัน
รถจักรยานยนต์ก็เลยไปชนกับรถเก๋ง
ตัวน้องแมนยูกระเด็นไปโดนรั้วเหล็กที่บริเวณสามแยก
รั้วเหล็กแดงที่ให้ดูภาพไปเมื่อสักครู่
แล้วรั้วเหล็กมันเฉือนแขนน้อง โอ้โห
แขนซ้ายน้องขาดแล้วแขนหลุดอยู่ตรงรั้ว
แต่น้องนะคะน้องยังมีสติตอนนั้น
น้องบอกพี่ชายว่าไม่ต้องห่วง
ไปซื้อกับข้าวให้แม่กินเดี๋ยวแม่ไม่ได้กินข้าว

ตัวเองแขนซ้ายขาดไปครึ่งท่อนนึงนะคะ
โอ้โห แล้วเนี่ยเธอก็ขี่รถจักรยานยนต์มาเห็นนะคะ
คนโพสต์นะคะน้องแมนยูก็อยู่บนพื้น
เหมือนจะเป็นลมอยู่แล้วอะค่ะพี่ชายก็คอยดูอยู่
แขนซ้ายยังไม่มีเพราะมันขาดไปแล้วและมองไปเห็นแขนน่ะ
ตกอยู่ที่ประตูเธอก็โทรหนึ่งหกหกเก้า
ให้มาช่วยผ่านไปครึ่งชั่วโมง
รถกู้ชีพกู้ภัยยังไม่ถึงอะเธอก็พาน้อง
ไปโรงพยาบาลเองเธอก็บอกว่าเธอก็ตามไปดูนะคะ
เพราะเธอสงสารน้องแมนยูน้องเป็นเด็กดีค่ะ
กระตันยูมากครอบครัวของน้องยากจนนะคะ

น้องตาข้างซ้ายบอดมีพี่ชายอายุ๑๔
พี่ชายคนนี้คนเดียวที่แบบร่างกายปกติแต่อายุแค่
สิบสี่อะค่ะ เธอก็เลยนำเรื่องนี้ไปโพสต์ในโซเชียล ครับ
เพราะเป็นห่วงกลัวว่าน้องไม่มีเงินรักษา
เพราะว่ารถเก่งคู่กรณีบอกว่าก็ทางรถเก่งเขาไม่ผิด
รถจักรยานยนต์พุ่งไปชนท้ายรถเขาเองเขาบอกแบบเนี้ย
แล้วหมอบอกว่าค่ารักษาพยาบาลน้องแมนยูอย่างน้อยนะคะ
ประเมินเบื้องต้นคือหนึ่งแสนห้าพันบาท
นี่คือรถคันนี้ที่ถูกรถจักรยานยนต์ของพี่ชายน้องที่ไปด้วยกันนะคะ
ชนท้ายนะคะ ทีนี้ค่ะ
พอเรื่องนี้โพสต์ไปในโลกโซเชียล
ก็มีคนใจบุญโอนเงินไปนะคะกว่าหนึ่งล้านบาทนะคะ

ก็จะได้ไม่เจอคำคอรหาอะไร
เงินจำนวนนี้ก็ให้กับทางโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีสองแสนบาท
ให้กับโรงพยาบาลเลยหนึ่งแสนบาท
ส่วนเงินที่ได้รับการช่วยเหลือจากคู่กรณีเธอบอกว่าตอนนี้
รอตำรวจสอบปากคำชี้มูลความผิด
เพื่อให้รถคู่กรณีมาให้ความช่วยเหลือในลำดับต่อไปค่ะ
แล้วคราวนี้เขายังไม่ชี้มูลความผิดว่า
ใครผิดใครถูกเราก็ไม่สามารถที่จะไปเบิกรถเก่งได้
แต่ว่าในตัวของมอเตอร์ไซค์มันไม่มีพรบอยู่แล้ว
เพราะเป็นรถที่ใช้ตามหมู่บ้าน
เรื่องอาการของน้องแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลออกมาชี้แจงแล้วนะครับ
เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้น้องแมนยูนี่ฮะ
อยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดเลยนะครับ
อยู่ที่จังหวัดเลยวันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้องแมนยูนะครับ นี่ฮะบ้านหลังนี้ครับ
อยู่ที่บ้านหนองทุ่มตำบลนาดินดำอำเภอเมืองจังหวัดเลย
บ้านก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
วันนี้คุณพ่ออยู่ที่บ้านนะฮะคุณพ่อชื่อนายสมนึกวัญชัย
อายุหกสิบปีนะฮะคุณแม่แม้ว่าคุณแม่จะตามองไม่เห็นนะ
ตั้งแต่กำเนิดแต่ว่าตอนนี้ไปเฝ้าลูกชายอยู่
อยู่ที่โรงพยาบาลนี่คุณจิรายุทธ์ต้องเข้าไปคุยด้วยใกล้ใกล้หูฮะ
หรือไม่ก็ต้องตะโกนเสียงดังหน่อยเนื่องจากคุณพ่อน้องแมนยูเนี่ย
ลักษณะก็คือหูเนี่ยตึงจนเกือบหนวกทั้งสองข้าง
ค่ะ เป็นคนพิการประเภทสองนะครับหูตึงจนเกือบหนวกเนี่ย
เกิดจากการทำงานก่อสร้าง ที่ต้องได้ยินเสียงเครื่องจักร

นี่เวลาคุยกันก็ต้องลักษณะแบบนี้ ก็อย่างที่คุณเขมสอนบอกคุณแม่น้อง พิการตามองไม่เห็นตาบอด ตั้งแต่คุณแม่เกิดเลยแหละ นะ อืม ค่ะใช่
คุณพ่อก็มาหูตึงเกือบหนวกตอนที่ทำงานก่อสร้าง น้องแมนยูเกิดมา ก็มาถูกคนยิงหนังสติ๊กใส่ตาข้างซ้ายบอด
ตอนห้าขวบนะคะ ตอนนี้ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์แขนซ้ายขาดอีก ใช่
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะฮะคุณพ่อบอกว่าที่บ้านเนี่ยก็ลำบาก เนื่องจากพ่อก็ทำงานไม่ได้แล้วนะ
เคยทำงานก่อสร้างได้ยินเสียงเครื่องจักรเสียงดังมาเป็นเวลานานจนตอนนี้ หูเกือบหนวกทั้งสองข้างแล้วนะครับ
ทำงานหนักก็ไม่ได้ตอนนี้คือทำงานก็คือไปรับจ้างกรีดยางเล็กน้อย
ก็มีลูกชายคนโตอายุสิบสี่นี่แหละที่เขาสมบูรณ์ดีนะครับก็จะคอยช่วยงานหางานทำ
คนนี้ฮะทำงานด้วยกันนะครับ ถ้าช่วงไหนไม่มีงานเลยอย่างเช่นงานรับจ้างหรือว่ากรีดยาง
ก็ต้องใช้เงินจากเบี้ยผู้พิการกับเบี้ยผู้สูงอายุของพ่อกับแม่
มาเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวนี่วันที่ประสบวัติเหตุรถจักรยานยนต์เนี่ย
พี่ชายก็ขี่จักรยานยนต์ไปกับน้องแมนยูพี่ชายก็ยังบาดเจ็บอยู่นะฮะ
ร่องรอยการถลอกเนี่ยนะฮะบาดเจ็บแผลต่างนะครับ
ทีนี้พอน้องแมนยูมาประสบอุบัติเหตุในครั้งนี้ถึงขั้นแขนขาดเนี่ย
บอกว่ากังวลมากไม่รู้ว่าจะเอาเงินตรงไหนมาจ่ายค่ารักษาพยาบาล
เพราะขนาดจะเดินทางไปเยี่ยมลูกที่โรงพยาบาลยังไม่มีเงินนะ
ตอนนี้ก็ต้องออกไปรับจ้างกรีดยางเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายให้กับลูกชาย
ห่วงมาก แต่ จำเป็นก็ทำงาน กรีดยาง รับจ้างลำบากมากแล้วทำงานคนเดียวนะ อืม อืม แล้ว

แม่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเขาตาบอด เขาทำกับข้าวกับน้ำอยู่ที่บ้านให้ผมกิน
ญาติของน้องแมนยูยืนยันนะครับว่าน้องแมนยูเป็นเด็กกระตันยูมากนะครับ
คอยดูแลแม่ที่พิการตาบอดนะครับคือทุกวันนี้เปรียบเสมือนเป็นดวงตาให้กับแม่

นี่คือญาติของน้องนะฮะที่เล่าให้คุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวเราฟังนะครับ
แล้วก็บอกว่าตั้งแต่น้องแมนยูเดินได้เนี่ยจนอายุห้าขวบเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
น้องแมนยูที่ปกติก็สมบูรณ์ดีนะครับต้องมาสูญเสียดวงตาข้างซ้ายเพราะถูกคนสติไม่ดี
ใช้หนังสติ๊กยิงใส่จนตาข้างซ้ายบอดนะหมอบอกว่ามันไม่สามารถผ่าตัดได้นะครับ
ในตอนนี้ต้องรอจนเด็กอายุสักสิบแปดก่อนถึงจะผ่าตัดตาข้างซ้ายได้นะ
แต่ว่าตอนนี้อายุเก้าขวบใช่ไหม ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยวันที่ประสบบัติเหตุน้องแขนซ้ายขาดไปแล้วยืนอยู่ข้างถนน
ยังให้พี่ชายไปซื้อกับข้าวให้แม่นะคะยังเป็นห่วงแม่นะคะ
ตะโกนบอกพี่ไปเถอะเดี๋ยวพ่อกับแม่หิวข้าวไปซื้อกับข้าวก่อน
แล้วตัวเองก็ล้มลงอยู่ริมถนน จนมีชาวบ้านเข้ามาช่วย
โชคดีมากมีคนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล
เขาก็เลยรู้วิธีการในการช่วยเหลือประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วรีบพาส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะฮะ
เดี๋ยวฟังนะครับที่ญาติเขาเล่าไว้นะฮะ
ครอบครัวข้าวไม่มีข้าวก็ไม่มีจะกินนะคะ
ต้องญาติพี่น้องช่วย สภาพนี้พ่อเขาก็หูหนวกเนอะ
แต่สงสารนะคะเพราะว่าน้องเป็นเด็กดี
อยากได้หนังสืออยากจะอ่านออกเขียนได้
ก็เสาร์อาทิตย์ก็หอบหนังสือนะคะ
ไปหาลูกสาวที่บ้านให้สอน
คุณผู้ชมคะวันนี้ทางโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวทั้งเรื่องของอาการของน้องแมนยูรวมถึงเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะคะ
ในแพทย์วิเชียนรุ่งถิติธรรม รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี บอกว่าต้องขอบคุณคนที่ช่วยเหลือน้องแมนยูทุกๆท่านเลยนะคะ
ขอบคุณที่การเก็บอวัยวะของน้องเนี่ยช่วยเก็บเอาไว้ได้สามารถนำแขนของน้องที่ขาดไปเนี่ยค่ะ มาต่อได้นะคะต่อแขนได้ ครับ อ๋อ
หลังผ่าตัดก็ไม่มีอาการติดเชื้อ ปลายนิ้วมือเริ่มอุ่นแสดงว่าไม่เสียนิ้วนะคะ กล้ามเนื้อทุกมัดไม่ติดเชื้อแต่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดประมาณหนึ่งเดือน
ด้วยคนที่ไปช่วยเหลือน้องแมนยูอย่างที่คุณภาคภูมิบอกเขาเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแล้วก็เก็บรักษาแขนของน้องที่ขาดนะคะเก็บรักษาได้ตามมาตรฐานเลยต่อได้ค่ะคุณผู้ชม ส่วนสิทธิ์เรื่องของการรักษาพยาบาลโรงพยาบาลสอบถามแล้วนะคะ ทางรถจักรยานยนต์ของน้องเนี่ยค่ะไม่มีพรบ.
ก็เลยต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล สามหมื่น บาทเองแต่ว่าได้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทองไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอีกแล้วนะคะ ทางครอบครัวก็สบายใจค่ะ โอ้โห
มากเลยสำหรับคนช่วยน้องแมนยูนะคะ

ได้ฟังทางโรงพยาบาลแถลงชี้แจงแบบนี้

ขอโทษทางโรงพยาบาลที่เข้าใจผิด
ในตอนต้นว่าค่าใช้จ่ายเป็นแสน

คนซ้ายมือก็คือคุณแม่ของน้อง

ก็จะช่วยเหลือน้องแมนยูเพื่อนำไปรักษา

แบบนี้นะคะ ก็เป็นชื่อบัญชีของน้องโดยทางโรงเรียนเป็นผู้เปิดให้โรงเรียนบ้านหนองผำนะคะ

น้องเขาก็เดือดร้อนจริงนะแล้วเป็นเด็กดีจริง